ต้องยกให้เลยนะเป็นสีภรรยา
เป็นแฟนที่ยืนหยัดแล้วก็อดทนกับปัญหาคาราคาซัง

ล่าสุดนี่เขาขึ้นเวทีไปแล้วจ้า

ก็เลยโพสต์นี่แหละค่ะโพสต์ภาพ
คุณอีฟนี่เป็นภรรยาคนปัจจุบันของพี่เสก
คำว่าแฟนไหมเดี๋ยวพี่การก็โทรมา

แฟนคนปัจจุบันของพี่เสกนะคะ
ทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาสุขภาพ
แล้วก็แม้ตอนนี้เรื่องราวคาราคาซังกับอดีตภรรยาเนาะ

แต่ดูเหมือนว่าเรื่องสุขภาพที่แฟนเป็นห่วงพี่เสกนี้นะ

จากการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็คนเบื้องหลังที่ปลื้มอกปลื้มใจที่สุดก็แน่นอนแหละ
ไม่พ้นสาวอีฟนะฮะเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
หมอรักษาคุณเสกจนตอนนี้เนี่ยหมอทำให้คนรักคนเดิมของคุณกลับมาแล้วนะ
ดีใจไหมอะเออและวันนี้ค่ะจากคอนเสิร์ตนะ
คุณอีฟเองก็อยากจะบอกว่าอีฟได้ดูแลพี่เสกและทำให้พี่เสกคนเดิมกลับมาได้แล้ว
เอ๊ะหรือยังนะอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่พี่เสกก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ
พอเห็นข้อความแบบนี้เนี่ยชาวเน็ตแล้วก็บรรดาแฟนคลับของวงโลโซก็ชื่นชมนะ
ชื่นชมคุณอีฟว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณอีฟยังไม่ทิ้งพี่เสกนะ
แล้วก็ยังอยู่เคียงข้างพี่เสกโลโซต่อแล้วก็ช่วยให้พี่เสกเนี่ยกลับมาเป็นร็อกสตาร์ของแฟนเพลงอีกครั้ง
ก็จะดีมากเลยนะคุณดูดิแฟนคลับเขายังไปกันแบบอุ้ยล้นหลามเลยนะ
แม้ว่าพี่เสกเองก่อนหน้านี้จะมีปัญหาอะไรก็ตามอาจจะงงในช่วงชีวิตบางช่วงบางตอนไปบ้าง
แต่คนมันรักเขาก็ยังรักกันอยู่
คนแน่นเลยนะคะแล้วก็ร้องเพลงยังดีเหมือนเดิมนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เสกหายนะคะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม